แน่ใจไปดูว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นยังไงก่อน

นี่คือรถจักรยายนฮอนด้าปี สองพันสิบห้า ครับ

เป็น ม้ามังกร คริสต์มัสใช่ไหมล่ะ
เอาขอโทษขอโทษทียกมือไหว้ก่อน

แต่ว่าไม่นินเพราะสีแดง

เขาบอกว่ามีการประกาศขายในกลุ่มขายรถ

ขี่ใช้งานมาแค่ หนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้น

ชาวเน็ตก็ให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม

บอกเจ้าของรถที่ดัดแปลงรถจักรยานยนต์ได้น่าสนใจ

ดัดแปลงสภาพแบบนี้ขี่บนถนนได้หรือเปล่า

ผมว่าขี่ผ่านซอยไหนหมาไม่กล้ายุ่ง

เห็นแล้วน่ากลัวน่ารักเห็นแล้ว